รายการข่าวเช้าของเราก็จะมาพบกันสายหน่อย

วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนื่องในวันสำคัญของคนไทย

ดังนั้นในวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปติดตาม
เรื่องราวของวันฉัตรมงคลค่ะ

ค่ะ นะครับมีใครพอที่จะรู้จักบุคคล
ในภาพนี้ไหม พระเจ้าอยู่หัวครับ มีไหมครับ นัก

ดอยสูงก็เรียกขานพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเขาเช่นเดียวกับ
คนไทยทั้งประเทศว่าพระบาท

ราชา พระเจ้าแผ่นดิน ในหลวง
ว่าพ่อของแผ่นดิน เอาละครับ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือว่าบางคนนะคร
ก็เรียกท่านว่าในหลวงนะครับ

ท่านนะครับเสด็จขึ้น

จากรัชกาลที่แปดนะครับ โดยนะครับมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ
ขึ้นก็คือการขึ้นครองราชย์หรือว่ารับตำแหน่งใหม่นะครับ
ตามภาษาชาวบ้านเรา ในวันวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ
เอาละครับนักเรียนนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะพาพวกเราไปชมภาพประวัติศาสตร์นะครับ
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ นักเรียนเชิญชมกันได้เลยนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงของเรานะครับ
ท่านได้ให้คำมั่นสัญญานะครับหรือว่าพระปฐมบรมราชโองการนะครับ
กับราษฎรปวงชนชาวไทยของเรานะครับ
วันนั้นว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
เมื่อเรากางแผนที่ออกโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่จังหวัดเชียงราย
จะอยู่ส่วนแหลมด้านบนสุดของประเทศไทย บนแนวสันเขาไกลสุดเกือบชายแดนไทยเมียนมา

แต่ทุกคนที่นี่ก็รู้จักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างดี
ซึ่งไม่ใช่เพียงเพราะเป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
แต่ยิ่งไปกว่านั้น คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยทุกคนมาโดยตลอดระยะเวลา หกสิบหก ปีนั่นต่างหาก
ผมในฐานะเมื่อเลือกทางเดินที่จะเดินทางแล้ว
เราก็ต้องทำทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
นี่คือพื้นแผ่นดินไทยเราที่เราจะต้องเข้าไปให้ถึงเข้าถึงชุมชนให้ได้
เพื่อที่จะให้เด็กในพื้นที่ที่ทุรกันดารได้มีความสุข แล้วก็ได้เกิดการเรียนรู้ในสิ่งที่ดีขึ้น
สำหรับตัวผมเองนั้นทำงานมาประมาณ สามสิบ กว่าปี
แต่ผมยอมรับว่าไม่เทียบเท่ากับพระองค์ท่าน
ที่พระองค์ท่านทรงงาน จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม
ความรู้สึกของครูใหญ่คงไม่ต่างจากคนไทยทั่วทั้งประเทศ

ทั้งอุปกรณ์ที่เห็นกันจนชินตา
ไม่ว่ากล้องถ่ายรูปแผนที่วิทยุสื่อสารและดินสอ

ไม่ว่าจะทรงลุยน้ำทรงบุกป่าเขาหรือแม้แต่บนท้องฟ้า
แม้แต่หมู่บ้านเล็กในถิ่นธุรกันดาล
ที่คนธรรมดาอย่างเราก็ไม่เคยคิดจะเหยียบย่างไป
ในฐานะเราเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ
ก็มีความภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสเกิดในรัชกาลปัจจุบัน

นะครับท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่
ที่ที่ให้ความช่วยเหลือกับกับประชาชน
อย่างอย่าง ด้วยความเต็มใจ
แล้วก็ไม่ต้องการอะไร ตอบแทน
โครงการตามพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ
เป็นเพียงแค่บางส่วนของสิ่งที่ทรงทุ่มเทมาตลอด
เพื่อให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น
และนี่เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนต่างรับรู้จนประจักษ์ว่า

ทรงรักคนไทยมากมายขนาดไหน
แล้วอะไรที่ทำให้คนไทยต้องรักพระองค์ไปตลอดชีวิตเช่นกัน
ทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจกันแล้วหรือยัง